แชร์กันในโลกโซเชียลมีเดียคนวิภาควิจารณ์เยอะเหมือนกันนะคะ
กรณีที่เมียน้อยขับรถชนเมียหลวง
แล้วเมียหลวงอุ้มลูกน้อยที่เพิ่งคลอด สิบหก วันเอง
เมียหลวงได้รับบาดเจ็บคือกระดูกเชิงกรานสะโพกหัก
ทีนี้คุณผู้ชมความคืบหน้าในเรื่องนี้
ทางด้านเมียน้อยก็ได้เดินทางเข้าพบตำรวจแล้ว
แล้วก็อ้างด้วยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ

ตอนนี้ค่ะตำรวจก็รอผลการตรวจจากทางแพทย์ก่อน

ตำรวจบอกว่าอีกไม่เกินสองวันน่าจะรู้ผล
ส่วนรถของกลางที่ขับชนยึดเอาไว้ตรวจสอบแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เขาแชร์กันเยอะเลยในโลกโซเชียล

เหตุการณ์ที่เมียหลวงอายุ ยี่สิบแปดปีกำลังอุ้มลูกน้อย พี่ จะไป

มาตามสามีที่แอบไปกินข้าวกับเมียน้อยในร้านอาหารแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ริมบึงหนองโคตรที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

ก็คือเมียน้อยขับรถเบียดเมียหลวงเข้ากับรถยนต์อีกคันนึง
จนทำให้กระดูกเชิงกรานสะโพกหัก
หลายคนที่ได้ดูคลิปนี้ก็เป็นห่วงไงว่าเด็กน้อยจะเป็นอะไร
เด็กวัยสิบหกวันเนี่ยนะคะน้องสาวของเมียหลวงอุ้มไว้ไม่ได้รับอันตราย
แต่ว่าน้องสาวเองก็ถูกรถชนได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าเล็กน้อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงคืนวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปสอบถามความคืบหน้า
ไปตามเรื่องทางคดี สอบถามจากพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยนะคะ
ผู้กำกับการสพบ้านเป็ด ก็เปิดเผยให้ฟังค่ะ
บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ผู้ชายอายุ ห้าสิบ ปี พร้อมกับผู้หญิงอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ที่เป็นคนขับรถคันที่เกิดเหตุ

รวมถึงให้ปากคำเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยชายชาวจังหวัดขอนแก่นเป็นเจ้าของรถ

หญิงสาวชาวกาลสินหญิงสาววัย ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยเป็นคนขับ
ฝ่ายชายก็นั่งคู่มาด้วยกันนะคะที่เบาะหน้า
แล้วทั้งสองคนบอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แล้วก็ยินดีให้ตำรวจยึดรถคันนี้ไว้เป็นของกลางในการตรวจสอบนะคะ
หลังจากสอบปากคำทั้งสองคนเสร็จเรียบร้อยตำรวจก็ปล่อยตัวกลับไป
แล้วก็ณตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อหาใดนะคะ
เพราะว่าจะต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
จะต้องรอผลตรวจร่างกายของทางเมียหลวงแล้วก็น้องสาวด้วย
ว่าใช้เวลาไม่เกินสองวันนะคะ
ซึ่งมีการกำชับพนักงานสอบสวนว่าคดีนี้คนสนใจ
โดยตอนนี้ก็มีการสอบปากคำคู่กรณีทั้งสองฝ่ายนะคะ
รวมถึงสอบปากคำพยานแวดล้อมเอาไว้แล้วด้วย
ตำรวจบอกด้วยนะคะว่าคดีนี้ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไร
ตำรวจจะให้ความเป็นธรรมก็ว่ากันด้วยหลักฐาน

ถ้าเกิดว่าผลตรวจของทางแพทย์ออกมาเมื่อไหร่
พนักงานสอบสวนก็จะแจ้งข้อกล่าวหากับคู่กรณี
ที่ขับรถชนผู้บาดเจ็บทันทีนะคะ
ส่วนสาเหตุก็คาดว่าน่าจะเกิดจากความหึงหวงของทั้งสองฝ่ายค่ะ
ทีนี้ นอกจากทางคดีแล้ว
เราก็ต้องไปดูอาการด้วยนะคุณผู้ชม
เราก็ไปสอบถามกับญาติของผู้บาดเจ็บนะคะ

ยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีกหลายวัน
แต่อาการโดยรวมคุณหมอบอกว่าปลอดภัยแล้ว

เพราะว่าอย่างที่บอกว่ากระดูกสะโพกมันแตกมันหัก
ก็หมอต้องรอให้กระดูกสะโพกเข้าที่ก่อนนะคะ
หลังจากนั้นจึงพิจารณาต่อไปว่าวิธีการที่จะรักษาต่อ
จะเป็นการผ่าตัดหรือจะรักษาด้วยวิธีอื่นนะคะ